คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องนี้ที่ชนบุรีค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เด็กชายวัยสิบเอ็ดปีปีนขึ้นไปนั่งห้อยขาอยู่บนกำแพง
แล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูนะคะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นว่าน้องทีอายุสิบเอ็ดปี
เรียนอยู่ปห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่พัทยาตอนแรกยืนอยู่หน้าร้านขายลูกชิ้นทอดนะคะ
ที่บังละมุงชนบุรีประมาณสองทุ่มสี่สิบเก้านาทีเมื่อคืนนี้
ยืนอยู่หน้าร้านมีเด็กผู้หญิงมีสุนัขสองตัวสุนัขวิ่งเข้ามาที่ร้าน
ทีขยับตัวไปอีกมุมนึงแล้วเด็กเด็กก็คุยกันแล้วน้องทีอะ
ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนกำแพงบ้านของชาวบ้าน คือคุณผู้ชมคะจริงจริงแล้วคือน้องนั่งอยู่แป๊บนึงนะ
ประมาณสักหนึ่งนาที กำลังจะปีนไปกำแพงอีกช่องนึง
กำแพงปูนมันถล่มร่วงลงมาเลยอะค่ะ แล้วน้องอะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
ตอนร่วงลงมาคือกระแทกพื้นทุกคนตกใจแล้วไอ้ปูนเปินอะไรมันก็ทับน้องด้วยอะนะคะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยน้องนอนหงายแล้วมีแผลที่ขาแผลใหญ่เลยที่ขาด้านขวา
ปวดขามากรีบส่งโรงพยาบาลปูนก็แตกร่วงลงมาทับน้องด้วยอะค่ะ
คือพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดที่อยู่ตรงนั้นน่ะนายเหรียญทองอายุหกสิบสองปีบอกว่าน้องเรียกให้รถจอด
ลูกชิ้นกินปกติน้องจะมากับพ่อแต่วันที่เกิดเรื่องน้องมาคนเดียว
เหมือนกับว่าน้องกลัวสุนัขอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพว่ามีสุนัขสองตัวใช่ไหมคะ
น้องกลัว เลยปีนขึ้นไปบนกำแพงไปนั่งห้อยขาอยู่สูงสักประมาณสองเมตรได้
แล้วกำแพงมันถล่มลงมา ร่วงตกลงมาทั้งคนทั้งแผ่นปูนนะคะ แล้ว
ก็เหมือนกับตอนที่น้องร่วงมันกระแทกกระแทกไปใช่ไหมคะแล้วก็แผ่นปูนก็มาทับ
น้องอีกทีจนน้องก็เจ็บเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เป็นบางวันนะบางทีถ้าหมาไม่มีมันก็มาซื้ออย่างนี้แหละ

พอเห็นลูกชิ้นไม่ได้ นั่งข้าง อืม
แล้วตอนที่ล่วงลงมาแล้วกำแพงลงมาทำให้ลุงเห็นไหมครับ

น้องน้องเขากลัวหมาเขาก็เลยไปนั่งบนกำแพง
นั่งบนกำแพงข้างศาลพระภูมินะ อืม
ปกติมากับพ่อวันนี้มาซื้อคนเดียว
ชาวบ้านก็บอกว่าน้องก็อาจจะซุกซนตามภาษาเด็กตามวัยอะค่ะ
ปีนกำแพงก็เคยเตือนอะไรกันแล้ว
แต่ก็จะมีสารตายายมีสารพระภูมิอยู่ด้วย
ชาวบ้านก็เคยเตือนว่าระวังหน่อยตามความเชื่อด้วยอะไรแบบนี้นะคะ

แล้วบางทีเขาไม่ได้ฝังเหล็กอะไรพวกนี้ไว้บางทีมันก็โยกไปโยกมานะฮะ